ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักกันหน่อยนะคะเขาชื่อว่าน้องปีโป้
คือน้องปีโป้เนี่ยนะชอบกินขนมปังชอบดื่มน้ำอัดลม
นะแล้วเขาก็แสนรู้ด้วยอะเออเขาเป็นใครไปดูซิ น้องปีโป้ น้องปีโป้คือคนที่ขี่หมู
ใช่หมูนี่แหละคือปีโป้
ใช่ค่ะเขาเป็นหมูป่าแสนรู้อายุ ยี่สิบห้า เดือนเท่านั้น
กำลังน่ารักน่าธนุถนอมนะคะ
เดือนเหรอคะ เท่านั้นเองสองปีกว่า
เออแต่ว่าดูสิคะไซส์เขามาเหมือนกันนะ
เพราะเขาเป็นหมูป่าด้วยจะบอกว่าเป็นช้างคือตัวใหญ่แล้ว
แล้วเขาก็เป็นขวัญใจของชาวตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ใครไปใครมาแถวนั้นนี่ก็ต้องแวะทักทายขอถ่ายรูปแล้วก็แหม

แล้วก็ต้องมีของฝากให้กับน้องปีโป้ด้วย

ต้องกินน้ำอารมณ์เย็นฉ่ำแล้วก็ไม่กินแค่นั้นนี่ขนมปัง

เป็นของโปรดที่จะต้องเรียกด้วยว่าเอามาฝากแล้วเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมด้วย
เออดูสิเราไปคุยกับเจ้าของน้องปีโป้คือป้าจรุนกันหน่อยดีกว่าว่า
คุณป้าค่ะลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาชอบอะไรน้องปีโป้นี้บ้าง
ส่วนมากลูกค้ามาเขาก็จะชอบมันใช่ไหมครับถ่ายรูป

หมูกิน อืมอืม

ทานหมดทุกอย่างเครื่องดื่มทุกชนิดแอลกอฮอลก็มี

เขาทานหมดเลยนะคุณอย่าไปท้าพิสูจน์
ลองท้าดวนคอแข็งกับเขานะน้องบาปีโป้เนี่ยนะ

ทีนี้ป้าจรูนเนี่ยเขาไปได้น้องปีโป้นี้นะคะ
มาจากฟาร์มหมูเป็นฟาร์มหมูแคระ
แต่ว่าพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแค่ยี่สิบห้าเดือน

มันแค่จริงหรือเปล่าไม่รู้แหละมันขนาดนี้อะนะ

ก็คือว่ามันจะชอบทำท่าทางอะไรที่มันแบบน่ารัก
มีประหลาดไม่เหมือนหมูทั่วไป
แล้วก็ที่ว่าแปลกนี่แหละก็คือการกินขนมปังกับน้ำอัดลมนี่แหละ
อ้าวเพราะฉะนั้นเราจะมอบเพลงนี้ให้กับน้องปีโป้หมูป่าอ้วนดำสุดน่ารักตัวนี้กันค่ะ ถึงอ้วนดำแต่ก็รักจริง ถึงอ้วนดำแต่ก็จริงใจ แล้วตัวเธอล่ะจะว่าไงรักได้ไหม ชายคนนี้ ขอเพียงเธอให้มาสนใจ
ผมอ้วนดำแต่ไม่เป็นภัย
รักตัวเธอแบบว่าสุดใจ
ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ
ไอ้อ้วนดำ ทางตาดีดำ
ดำดำ ดำดำ
ไอ้อ้วนดำดาดีดำ
ดามดำ ดามดำ

ถ้าใครเปิดให้ดิฉันเนี่ย

ใช่ ต้องเลือกด้วย

แต่อ้วนดำแบบนี้พูดถึงปีโป้

อย่าให้ได้ยินอีกนะ

โกรธเลยเป็นฟืนเป็นไฟเลยล่ะ

ใครไม่โกรธคุณโกรธไหมเดี๋ยวดิฉันเปิดให้ฟัง ควนดำ
อ้วนดำ น่ารัก

นมปังอะไรอย่างนี้เก่ง

แต่เป็นคนก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันเนาะ